ฝันเบรกสุดท้ายแล้วนะคะ นิดนึงเขา

บอกว่าในสตูทุกอย่างเงียบสงัด ทำไม มีแต่ขาของ
รยาเขาที่กระดิกตอนที่คุณไป

มันยังดูเหมือนว่าขาดอะไรไปบางอย่าง

ยังไม่สะใจยังไม่เต็มที่ยังไม่พอ

โอเค โอเค โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ทอม อันนี้คำถามจากแฟนคลับทางบ้านนะ คะ อาม่าเลย ค่ะ อะอะพี่ก่อนอะพี่ก่อน หนึ่ง ค่ะพี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถาม ค่ะขอบคุณครับ ครับ มาอ่านก่อนก็ได้ค่ะมา ค่ะอาพีทก่อน ฉันเลยเหรอ
แอบรู้มาว่าพี่ทอมเป็นคนชอบนอนละเมอ
ละเมอครั้งไหนที่พีคที่สุดเล่าให้ฟังหน่อยเป็นคนที่ชอบนอนละเมอจริงเหรอ จริงเหรอ ใช่ครับ ละเมอตั้งแต่เด็กแล้วทุกวันนี้ก็ยังละเมออยู่ ละเมอพูด ชวนคุยก็คุย ละเมอแบบ พูด ละเมอว่า หรือเดิน
ได้ด้วยนะฮะ เคยมีไปไปเล่นโชว์ที่ม่อนแจ่มอะไรสักอย่างไปนอนบนบนดอยม่อนแจ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ละเมอวันนั้นเล่นกันร้องเพลงแลคตาซอยห้าบะแล้ว ไว้
ขึ้นมาเลยเพลงตาซอยห้าบาทร้องดังลั่นลั่นเต็นท์เลย ไม่ได้เป็นละเมอลุกเดินใช่ไหมคะ เคยมีเหมือนกันแฟนเล่าว่าเคยมีละเมอลุกเดิน

เราก็ลุกไปไหนก็ไม่รู้แล้วเขาก็เลยเรียกก็เลยกลับมานอน

นี่มึงตั้งใจจะไปไหนหรือเปล่าเนี่ยพอแฟนจับได้ปุ๊บก็เลยกลับมาหน่อย แกล้ง นอน จริงอาจจะจริง ละเมอได้อย่างนั้น เคยอยู่โรงเรียนประจำแล้วมีเพื่อนละเมออย่างเงี้ยอยู่โรงนอน จริงละเมอ
อยู่ๆนางก็ลุกเดินลงตึกไปเลยอะ เพื่อนก็ไปเรียกไว้ไง แล้วเป็นไง แล้วคนเดินละเมอเขาลืมตาหรือหลับตา

เนี่ยก็จะบอกว่าสมมุติซื้อสมมุติซื้อห้าหมื่นเราก็จะบอกแฟนว่าหมื่นห้า อะไรแบบเนี้ย อ๋ อ นี่ เป็นอย่างนั้นตั้งแต่ตอนยังเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหม และดูเอาว่าตอนนี้เป็นภรรยากันแล้วจะเป็นขนาดไหน หลอกแบบว่า ตัดราคาหลอกใช่ฮะ

ว่าไม่กล้าบอก แล้วตอนนี้ยังบ้าซื้อพวกอุปกรณ์แต่งรถอยู่ไหม น้อยลงครับน้อยลง แล้วบอกราคาจริงหรือยังคะ ยัง ภรรยาคะ บอกจริงแล้ว

ใช่เพราะว่าเหมือนเราใช้เงินด้วยกันแล้วอะไรแบบนี้ครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะไปเปิดบัญชีอยู่

อ๋อซุกกิ้งเออชอบจังเลยบางทีซุกกิ้งเนอะ

เพราะว่าเป็นคนถือกุญแจพระคลังไว้
มาถึงคำถามนี้ค่ะถามว่า
อยากจะทราบว่าวีรกรรมสุดแสบของพี่

วิสัยทัศน์ดีกว่าเรียกว่าวิสัยทัศน์

ที่คิดว่าแสบที่สุดคืออะไร?
ย้อนไปประมาณปหนึ่งฮะ

ตอนนั้นผมโดนเพื่อนในห้อง เรียกว่าอะไรอะลวนลามจับ
ผมไม่ได้โดนคนเดียวก็มีเพื่อนผู้ชายในกลุ่มก็โดนกันด้วย

ใช่แล้วตอนนั้นน่าจะเขาเขาน่าจะเป็นคนแรกที่เป็นเพศที่สามคนแรกในชีวิตของผมที่ผมเคยเจออะ

ทำไมต้องจับอะไรแบบนี้
ก็เลยบอกว่าจับจนแบบว่าเรารู้สึกรำคาญ
รู้สึกว่าโดนคุกคามทางเพจเกินไป
ก็เลยคุยกันกับเพื่อนว่าทำยังไงกันดี

จะแบบว่าจับมันไอ้นี่เลยดีไหม
เพื่อนก็เลยลงความเห็นว่าจับมันแก้ผ้าเลยอะไรอย่างนี้

เป็นการร้องไห้ที่รู้สึกดีหรือว่าร้องไห้

ว่ายิ้มทางน้ำตา ถกกางเกงดึงเสื้ออะไรอย่างนี้เลย
แห่งความปิติอะ ฟินอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยฟิน ชอบคำเนี้ย เออ เออกัดผ้าห่มอะเนาะ ทำทำอีกนะ คุณแม่ยิ้มเมื่อกี้มัน

วันอังคาร เป็นไงคะผู้ชาย ได้ได้โอ้โหเกาแนะนำนะตลอด
ในฝันคนแรกของเพื่อน โอ้ยชอบมากเลย
นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกกับผู้ชายในฝันนะ
ที่ได้มาที่นี่ต้องบอกว่ามันดีงามจริง
ริง เป็นประสบการณ์ที่ต้องแชร์อยากให้ถึงอาทิตย์หน้าไว
เพราะอยากได้คนแซ่บแบบนี้มาคุยด้วยอีก
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทอมมากเลยนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนจากกัน ฝากผลงานไว้นิดนึง ครับ
มีเพลงรับได้หรือเปล่าแล้วก็ความจริงส่วนเพลงล่าสุดเนี่ยเพิ่งปล่อยออกมาอ่า
แค่เพียงโอกาสได้แก้ตัว กับฉันที่เพิ่งรู้ตัว
ว่าเคยได้ทำพลาดไป

แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าผู้ชายในฝันเนี่ยจะเป็นใครนะคะก็ต้องติดตามกันนะคะวันนี้เราทั้งสี่คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สดีครับ ร้องต่อร้องต่อค่ะ
อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไปอย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทาง
กับความรักที่ เราต้อง เจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร เจ็ดชั้นเจ็ดชั้น